ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเสียชีวิตจากการที่แฟนหนุ่มเขาบอกว่า
เขาทำปืนลั่นใส่แฟนตัวเอง

ญาติก็รีบชาปนกิจศพไปแล้วล่ะ

จู่มีบุคคลปริศนาทักแชทไปหาเพื่อนของผู้ตาย
บอกว่าเหตุการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะก่อนผู้หญิงจะตายเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยให้เพื่อนสิบสี่คนเนี่ยไปรุมโทรมผู้หญิงคนนี้
รุมโทรมมัดมือมัดเท้าแล้วก็ผัดกันกระทำชำราวเธอแบบนั้น
แล้วผู้ชายเนี่ยอุ้มเธอไปฆ่าจนตาย
อันนี้เป็นคำพูดของคนปริศนาที่ทักแชทไปหาเพื่อนผู้ตายนะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจเขาสืบสวนกันต่อว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่าไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ติดตามจากรายงานครับ ครอบครัวของนางสาวกิฟต์หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวสงขลาโพสต์เฟซบุ๊กร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวหลังถูกแฟนหนุ่มคือนายปัณทัศน์เพชรพิสารหรือปันอายุ ยี่สิบห้า ปีทำปืนลั่นจนเสียชีวิตภายในห้องพักของแฟนหนุ่มในตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
การเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุฝ่ายชายได้เข้ามอบตัวกับตำรวจ

ครอบครัวของน้องกิฟต์จึงตัดสินใจเผาศพน้อง
เพื่อให้วิญญาณไปสู่สุขติ

ได้ทักแชทมาหาเพื่อนสนิทของผู้ตาย

เธอได้ถูกเพื่อนของแฟนนุ่มรวม สิบสี่ คน

น้องสาวจะถูกแฟนนุ่มทำปืนลั่น

ด่าทอใส่ร้ายและทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด

เพิ่งมารู้ว่าแฟนของน้องทั้งเสพและค้ายา

และลงมือทำร้ายน้องของเธอจนเสียชีวิต
ตอนแรกไม่รู้ค่ะน้องไม่ได้บอก มารู้ตอนที่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ทางนู้นเอาโทรศัพท์มาให้แล้วก็หนูก็เลยเปิดอ่านดูแล้วเจอ ว่าเขาบอกว่าให้น้องช่างให้หน่อยนะ ศูนย์จุดแปด ให้เอาไปเก็บไว้ใน แล้วมันรู้ได้ยังไง ข้อความมันมีว่าไง
ไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรสักนิดนึงเลยค่ะ
ขณะเดียวกันนายปณทัศน์แฟนนุ่มยืนยันว่า
ตนเองได้ทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจริง
โดยวันเกิดเหตุตนเองนั่งอยู่ปลายเตียง

ขณะลุกขึ้นยืนเพื่อนำอาวุธปืนไปเก็บ
เห็นว่าแมกกาซีนยังบรรจุไม่สนิท
จึงใช้มือตบไปเพื่อกระชับตัวปืน

ที่บริเวณหน้าท้องขวาจนเสียชีวิต
ใช่ไหม อืมแต่เราก็ไม่รู้ว่ากระสุนกระเด็นกระดอนไปยังไง แล้วพอปั้งปุ๊บเรายังไงเราตกใจ เราก็ ครับเนี่ยมันหันตรงแบบนี้ เข้าหามันเลย แล้วก็ร้องให้คนช่วยแล้วก็วิ่งออกไปตามแม่ ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.ทุ่งตำเสา
ตรวจสอบผลชนสูตรพลิกศพพบว่า

ปืนที่บริเวณหน้าท้องด้านขวาเท่านั้น
ส่วนประเด็นเรื่องการถูกข่มขืนหรือถูกรุมโทรมนั้น
ญาติเพิ่งมาตั้งข้อสังเกตในภายหลัง
เรื่องนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐาน
พร้อมตรวจสอบว่าคนที่ส่งข้อความมานั้นเป็นใคร

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งขี้คายเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย
นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน